ต่อกันที่เรื่องของฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นลีกที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเวลานี้

มูลค่าลิขสิทธิ์ที่พรีเมอร์ลีกจะได้รับจากทั่วโลก
สูงกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ต่อปีครับ
คาดการณ์ว่าเม็ดเงิน สาม ปีที่ทางพรีเมอร์ลีก
จะได้รับจากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายท่อสดทั่วโลก
มีมูลค่าสูงถึง สามพันสองร้อย ล้านปอนด์
หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท
หรือตกอยู่ที่มากกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ
ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ หกหมื่น ล้านบาท

ทางพรีเมอร์ลีกได้รับเงินจากการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทั่วโลก
เพียงแค่ แปด ล้านปอนด์ต่อปี
หรือประมาณ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเท่านั้น
เวลานี้การเซ็นลิขสิทธิพรีเมียร์ลีกเหลือเพียงที่อินเดียเท่านั้นนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทจากของเดิม
ส่วนการประมูลของไทยและย่านอาเซียนใน สาม ปีถัดไป
ทางพรีเมอร์ลีกจะได้รับเงินประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
คิดเป็น สามพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
ซึ่งน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับที่มีการประมูล สาม ปีอยู่ที่มากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์หรือมากกว่า หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
สำหรับมูลค่าลิขสิทธิ์การถ่ายท่อสดจากต่างประเทศในปี สองพันสิบ
มูลค่ารวมอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท
และลิขสิทธิ์ในปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเก้า นะครับ มีการคำนวณคาดว่าจะสูงขึ้นประมาณ สี่สิบห้า
คือเพิ่มเป็น สามพันสองร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท
ทั้งนี้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดพรีเมอร์ลีกเริ่มเปลี่ยนมาเป็นทุกๆ สาม ปี

โดย สอง ครั้งก่อนหน้านี้ในช่วงเริ่มต้นนะครับลิขสิทธิ์มีระยะเวลา ห้า และ สี่ ปีตามลำดับครับ